ความหวานยังไม่ลดน้อยลงไปเลยสองคน ก็จ

คนหนึ่งเขาหวานกว่าเยอะ
นี่เหมือนเพิ่งไปต่างประเทศมาป่ะคะ

อืมอันนั้นทริปนั้นเป็นแบบพักผ่อนยาว

ก็น่าจะอเมริกาอะไร
ค่ะ เห็นมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์มาถามว่ามีน้ำไม่ล้นขึ้นหลายๆคนก็ลุ้นว่า

เวลาเราเล่นกับหลานคือเจนนี่เป็นคนรักเด็ก
แล้วเจนนี่ก็เล่นกับหลานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มีเองเจนนี่ก็คงแบบ คือไม่ต้องพูดถึงอะ
มันคงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เราก็คงจะมีความสุขที่สุดจริงๆอะค่ะ
พอเห็นคอมเมนต์เยอะๆแบบนี้เจนนี่รู้สึกยังไงบ้าง?
กดดัน กดดัน เนาะคือเราก็คือเมื่อไหร่มีเจนก็บอกพี่ๆแน่นอน
นี่คือถ้าเกิดเขามาก็พร้อมเลยใช่ไหมไม่ได้ถึงขั้น เออ โอ้ยยิ่งกว่าพร้อมค่ะ เพื่อน
ตอนนี้ปิด ละครไป แล้ว ค่ะ ไหมคะอย่างเพื่อนในแก๊งลุ้นไหมพี่เจนนี่ เพื่อนเพื่อน
แต่ว่าก็ไม่ได้ถามแบบ ไม่ได้ถามตลอดอะค่ะ อืม อย่างตอนนี้ต้องเบรกรับละครไปก่อน ก็ตอนนี้เบรกอยู่ เพราะว่าถ่ายแรงเงาไว้

ก็เป็นช่วงเหมือนกับเป็นช่วงพักด้วยอะ เรียกว่าพี่เจนเลี้ยงหลานจนชินมือแล้วนะคะแค่ไหนก็ต้องมี ใช่
เจนนี่รู้หมดเลย ตั้งแต่แบบเกิดจนถึงโต
ต้องอะไรยังไงคือก็เหมือนว่ามีประสบการณ์

นะคะ อย่างเรื่องเบรกละครนี่เบรกเพื่อการมีน้องโดยเฉพาะเลย ใช่ค่ะ พี่เจนนี่มองไป

ค่ะพี่ แต่แบบเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แบบก็จริง ๆ คืออยากเที่ยวเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันก็คงรู้สึกว่าแบบเออเวลาเราเปลี่ยนแบบ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่
มันไม่เป็นที่แบบบ้านหรืออะไร

ค่ะ พี่มิกกี้เองมีเร่งไหม อะไรนะคะ

พี่เจนอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย ถาม

คือต่อไปนี้งานในวงการนี่คือจะต้องแบบงานยาวๆอย่าเป็น
คือเจนนี่แค่เคลียร์แค่รู้สึกว่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเจนไม่อยากแบบอยู่ครึ่ง
กลางๆในการรับผิดชอบเรื่องของละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น

ช่องสามไหมฮะหรือว่าหมดไปแล้ว ยังเหลืออีกกี่ปีฮะ สัญญาอยู่ช่องสามค่ะ ตอนนี้น่าจะประ
มาณอีกหนึ่งปีเพราะเจนนี่เซ็นทีละสองปีอะค่ะ เมื่อหลายคนเข้าใจผิดครับเพราะเห็นว่างานช่องพี่เจนนี่ไปต่างประเทศ เราไม่ได้ ไปร่วมเลย ใช่ ค่ะ เจนนี่ขอ
คุณดิวไว้แล้ว ว่านี่มีงานที่เมืองนอก ค่ะ ยังไม่ได้หมดสัญญา

คือเป็นคนที่เกิดจากช่อง
แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรยังไง
ช่องก็ช่วยเจนนี่แล้วก็เป็นคนที่อุ้มเจนนี่มาตลอด

ค่ะ

ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่เจน น้องนางระวังมันเปียก ไปไหนมา ไปธุระมา เออ ลูก